ที่จังหวัดสุรินฮะเต่ายักษ์ครับเดินเข้าบ้านสองตายายตกดึก
ฝันด้วย ฝันเห็นของดีของเด็ดครับ ยังไงอะ ตัวใหญ่อะตัวใหญ่มาก คุณเชื่อไหม
ค่ะ เต่าทาแป้งมาแล้วเหรอ เออมันขาวๆเนอะ ยังไงล่ะเนี่ย มันขาวมาแล้วอะ
เต่ายักษ์ตัวนี้เขาบอกว่าเดินเข้าไปในบ้านเล็กที่แปดหมู่สิบสี่ตำบลยางอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์
ไปเจอกับสองตายายก็คือนายเมืองทองย้อยอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีและนางสะเภาทองย้อยอายุเจ็ดสิบปี
ยายสัมเภาเดินเข้าสู่ครัวไปเก็บผักก็ไปเจอกับเต่าตัวนี้มันนอนอยู่ตกใจไม่เคยเจอเต่าใหญ่
ก็เรียกชาวบ้านมาดูแล้วก็จับเอามาไว้ก่อนไปไว้ในบ่อซีเมน ความตกใจอะเนาะ ไม่รู้ทำไง
ชั่งน้ำหนักซะเลย ตกใจแล้วชั่งน้ำหนักอันนี้เหมือนคิดมาแล้วอะ แล้วตัวตัวมันใหญ่มากคุณดูค่ะ
ชั่งน้ำหนักพิกัดอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเจ็ด กิโลกรัม อะเขาบอกอย่างนี้ยายบอกนะบอกเมื่อคืนตาเมืองน่ะเขาฝันเห็นแม่ค้ามาขายลอตเตอรี่ให้ ได้เท่าไหร่คะ อื้อหือ
แล้วบอกของดีของเด็ดให้สองตัว ตาแกก็เลือกมาด้วยแหละแล้วพอตื่นมาก็ให้หลานรีบไปซื้อมาสองใบ เออ
นี่ตาบอกว่าโอ้โหแบบนี้ไม่กลัวหรอกเพราะว่าอะไรชัดเจนทั้งฝันทั้งเต่ามา
งานนี้ ทั้งตาทั้งยายหวังจะเฮจะหาแล้วล่ะแต่อย่างนี้ละกันคุณผู้ชมพอเจอเต่าแล้วก็มีการแอบโรยแป้ง
บ้านเขามาเขามองไม่เห็นนะไอ้เต่ามันไม่ได้โชว์อะไรที่เป็นลวดลายน่าสนใจเท่าไหร่

ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยบอกหน่อยถ้าเห็นอะไรบอกกันตรงนี้เลยจะได้รู้ฮะ

อะไรลูก ว่าสิบห้า ขอบคุณนะ

เขาบอกเท่านั้นเห็นในในฉลากเขา
ยังอยู่ เนี่ย สองนี่เจ็ด ยังอยู่ชัดมากอืม
ผมให้ดูอีกทีนะค่ะเนี่ยฮะนี่คือเต่านะ

นะแต่ผมอยากกลับไปที่ตายายเล่าอีกสักทีนึง
จริงนะตาตาเล่าเมื่อคืนฝัน
ขนมาผู้หญิงอ้วนนะมาขายลอตเตอรี่อยู่หน้าบ้านอย่างนี้
พักยายมาเลยลอตเตอรี่ค่ะลอตเตอรี่
ถือไม้ลอตเตอรี่เป็นแบบนี้เลย
ราวกับว่าฝันนั้นมันเชื่อมกัน
มันเหมือนกับว่าฝันเป็นเรื่องเดียวกันแต่คนละคน

เป็นตุเป็นตะ เป็นเรื่องเป็นราวเลย
แต่เราก็งงเหมือนกันนะตาเล่าอย่างหนึ่งยายก็พูดอย่างหนึ่งยังไงอะ
คือให้เห็นภาพไง คือตาเล่าว่ามีผู้หญิงเดินมาเดินมา

ไอเอาเด็ดเลย เออนี่แหละ เออ แล้วยัง

ไม่ดิฉันสงสัยยายยายพูดจ้าจ้า

คุณอยู่ในโลกความฝันดิฉันอยู่ในโลกความจริง